นาฬิกาสามสิบสองนาทีกลับมาเข้มข้นในทุกประเด็นข่าว
ข่าวเช้าหัวเขียวของคุณผู้ชมนะครับ
ต้อนรับอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรด้วย
เมื่อวานนี้มีเรื่องให้ตกอกตกใจที่ปฐุมธานี ทำไม

ระทึกรถรับส่งนักเรียนพุ่งตกคลอง

โอ้โหออกทางกระจกได้ออกออกทางหนังได้ออก
น้องว่ายน้ำหนีตายขึ้นฝั่งครับคุณผู้ชมครับ

โทรศัพท์ดิ
โอ๊ยน้องน้องคนนั้นหรือเปล่าอันนั้นอันนั้นนักเรียนหรือเปล่า
โอ้โหนี่เป็นเหตุผลหนึ่งครับ
คุณผู้ชมครับ มีลูกพอลูกเริ่มรู้ภาษา
ไปสอนว่ายน้ำไปเรียนว่ายน้ำเถอะครับ

นะฮะไม่รู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดกับลูกเราไหม
แล้วลูกเราถ้าอยู่ในรถคันนี้แล้วว่ายน้ำไม่เป็นทำยังไง

เข้าไปช่วยเหลือนักเรียนว่ายน้ำหนีตายกันออกมาจากจากรถตู้นั่นน่ะ

ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของชาวบ้านที่ตื่นตกใจกัน
จุดนี้คือถนนเรียบคลองสามครับอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธา
โอ้โหเวลากำลังโรงเรียนเลิกเลยสี่โมงครึ่ง
โมงเย็นเนี่ยเด็กมากันเต็มคันรถสิบสองคน
คนจู่รถตู้เสียหลักพุ่งตกลงคลองครับ

น้องที่นั่งอยู่ในรถซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กมัธยม
ทั้งผู้ชายผู้หญิงปีนออกจากหน้าต่างรถนะฮะ

แล้วก็มีพลเมืองดีที่อยู่เห็นเหตุการณ์โดยรอบเห็นไหมครับ
คอยถามถ่ายตรงนั้นใช่นักเรียนไหมตรงนั้น
ช่วยกันลงไปช่วยแล้วก็ไปดึงน้องขึ้นมา
เบื้องต้นทุกคนปลอดภัยครับโล่ง

คือทุกคนปลอดภัยคนขับก็ปลอดภัย

ก็กู้ภัยเขาประถมพยาบาลนะครับ

คือนักเรียนที่อยากรู้ใช่ไหมว่าตกไปได้ไง
นักเรียนที่นั่งมาในรถเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนเกิดเหตุน้องเขานั่งฟังเพลงอยู่เบาะหลังแหละ
แล้วก็เปิดกระจกรถเอาไว้
รถตู้มาตามปกติผ่านหมู่บ้านพอมาถึงปากซอยนะครับ
ซึ่งเป็นทางแยกพี่มหกที่นั่งหน้าตะโกนบอก
ระวังเนี่ยครับไปแล้วฮะเนี่ยระวังปั๊บ
แทนที่จะชะลอใช่ไหมมันเป็นทางแยก
หรือจะชะลอแล้วขึ้นสะพานใช่ไหม

ทำไมขับอย่างนั้นน่ะ
ทำไมขับอย่างนั้นใช่ไหมนะครับ
ลุงคนขับนี่ไม่ยอมเบรกแล้วทำไมพุ่งลงไป

ไปสอบถามนายสุริยาจีนประชายุสี่สิบหก

เขารับนักเรียนมาจากเรียนหอวังปฐุมธานี
ยังไม่ได้ส่งใครเลยสักคนนะ

เกิดอาการวูบทำให้รถพุ่งตกลงคลอง

แค่วูบทั้งสองอย่างอันตรายพอกันครับพี่ครับ
ลองฟังพี่เขาหน่อยฮะ ผมไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินอะไร ครับผมอยู่ก็ขับมาแล้วมันก็มันวูบลงไปไงไม่รู้แล้วผมมารู้สึกตัวในน้ำเนี่ยครับก็ขับมาปกติ อยู่ดีวูบไปเลย แล้วมาจากไหนไปไหนฮะ มาจาก

ขับรถรับส่งนักเรียนได้เดือนกว่าเท่านั้นนะ

พุ่งข้ามถนนแล้วก็หนึ่งไม่มีรถสวนมา

ต้องไปตรวจสุขภาพแล้วนะถ้าพี่จะขับรถรับส่งนักเรียน
เพราะว่าถ้าพี่บอกพี่วูบไม่ได้หลับในเนี่ยพี่

คือต้องรับผิดชอบผู้โดยสารด้วยนะ

มันไม่ใช่แค่สภาพรถสภาพตัวเองสำคัญเลยแหละ นะ ใช่